คุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็ต้องพักงานเหมือนกันสำหรับใบเตยสุธีวันนะคะ
แต่ที่พักงานเนี่ยไม่ใช่อะไรเธอกำลังตั้งท้องอยู่นะคะ
และความแซ่บไม่หยุดจริงคุณผู้ชมค่ะล่าสุดหั่นผมสั้นเลยนะคะ
ต้อนรับคันสิบสี่สัปดาห์สิบสี่สัปดาห์นี่ก็ประมาณสี่เดือนนะคะ
ที่ก็กำลังเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ด้วยเธอก็เลยบอกว่าร้อนแบบนี้ตัดผมสั้นมันซะเลยค่ะ
ชอบไหมคะเม้นต์กันหน่อยนะคะนอกจากสามีดีเจแมนจะถูกใจแล้ว
แหมแฟนแฟนก็ชมกันเพียบเลยนะคะว่าหน้าเด็กเกินจริงแล้วเธอก็เป็นคนที่หน้าเด็กอยู่แล้วนะ
ยิ่งตัดผมสั้นแบบนี้ก็ยิ่งดูเด็กเข้าไปอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ฝากคุณแม่คนสวยค่ะคุณเนยโชติกาก็สลัดผ้าจิกบิกินี่อวดความแซ่บโชว์คันสามสิบห้าสัปดาห์
ใช่ใกล้คลอดแล้วไงคุณโพสต์ท่าพริ้วริมทะเลแบบฉบับครอบครัวอบอุ่น
กับลูกชายน้องอาคินและสามีสุดหล่อที่โชว์สวีทจุ๊บกันจนคนโสดเห็นแล้วก็ต้องอิจฉาตาร้อนไปตามๆกันนะคะ
งานนี้ว่าที่คุณแม่ลูกสองคงกลัวคนจะหมั่นไส้คุณก็เลยกันซีนเอาไว้ก่อนบอกว่าขอนิดนึงก่อนปิดอู่นะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่สองแล้วและทราบมาว่าคันนี้เนี่ยเป็นลูกสาวก็พอดิบพอดีเลยได้ลูกชายหนึ่งคนลูกสาวหนึ่งคนตอนนี้ก็พร้อมปิดอู่ค่ะ
แต่จริงคุณเนยเขาบอกเอาไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายเนี่ยตั้งใจเอาไว้แล้วว่าท้องสองปิดอู่แน่
แต่คือครอบครัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์นะ เพราะว่าคุณพ่อก็ตั้งใจทำงาน คุณแม่ก็ตั้งใจทำงาน ลูกชายออกมาน่ารัก แล้วลูกในครรภ์คนต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นลูกสาวได้ก็จะดีนะคะ
คุณเนยเขาทำบุญด้วยอะไรอะจะได้ไปทำตาม